คุณผู้ชมตอนนี้ทับหน้าไม่ใช่แค่แพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์
ที่ต้องมีการสู้รบปรบมือกับศึกโควิดนี้
แล้วก็ศึกนี้ยังคงอีกยาวไกลนะคะไม่รู้ว่าจะไปจบสิ้นเมื่อไหร่
มีอีกกลุ่มคนหนึ่งค่ะเป็นเจ้าหน้าที่ที่เขาก็ต้องเสียสละเหมือนกัน

เพราะว่าต้องกินต้องนอนอยู่ที่โรงไฟฟ้าพลังงานน้ำ
เขื่อนรัชประพาที่ตาขุนสุราธานีนะคะ
เพราะทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเขามีมาตรการ
คืออยากให้พนักงานดูแล ระบบไฟฟ้าทั้งหมด

ถ้าเกิดว่าออกไปแล้วไม่มาดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เดี๋ยวอาจจะมีปัญหาเรื่องของไฟฟ้า
ชาวบ้านก็จะเป็นการซ้ำเติมชาวบ้านเดือดร้อนเข้าไปอีก
ก็เลยจัดให้ยี่สิบคนนะคะมาพักอยู่ที่บ้านพักที่มีการจัดเตรียมไว้ให้

ห่างกันดูสิเกินสองเมตรนะนั่นน่ะ
แต่คำว่าคิดถึงพ่อมันชัดมันกล้องอยู่ในหัวหัวใจของคุณพ่อเลยนะ
เยี่ยมพ่อมาหาพ่อคุณผู้ชม

ครอบครัวเห็นไหมเขาต้องเสียสละแบบนี้

เพราะฉะนั้นเราเองในฐานะประชาชนย้ำนะคะว่า
ก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันทำเพื่อเขาด้วย
ให้เขามีโอกาสกลับบ้านไปหาลูกไว

เกินสองเมตรแน่นอนพ่อลูกคู่นี้เนี่ยนะคะ